คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้ากรณีที่ชาวบ้าน
ไปพบชิ้นส่วนขาขวาของทาบรกถูกสุนัขแทะนะฮะ
อยู่ในทุ่งนาแล้วก็ยังไม่รู้นะ
ว่าอายุของเด็กเป็นเด็กแรกเกิด
หรือยังอยู่ในอายุในคันมันดา
คือศพเน่าเปื่อยแล้วก็มีแค่ครึ่งท่อน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปพบชิ้นส่วนของศีรษะ
แขนสองข้างแล้วก็ร่างกายท่อนบนของทารก
อยู่ในห่อผ้าทิ้งในพงหญ้าข้างทาง
ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เมื่อเช้านี้ตำรวจระดมกำลังค้นหาชิ้นส่วนเพิ่มเติมนะครับ

ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบ
จุดพบซากศพทาบรกอีกครั้ง
ได้มีการแบ่งกำลังเดินเท้าในลักษณะเป็นวงกลมเลยนะคุณนะ

เพื่อหาชิ้นส่วนที่ยังหายไปก็คือ
ร่างกายท่อนล่างแล้วก็ขาข้างซ้าย
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิระบุนะครับว่า
จากสภาพจุดที่พบซากของทารกที่ห่อในผ้านั้น
ซึ่งมีไฟไหม้ป่าไฟไหม้ย่าแห้งแล้วนะฮะ
แล้วก็ไฟมันลุกลามไปไหม้ผ้าที่ห่อ

มีขายตามท้องตลาดทั่วไปไอ้เสื้อแบบนี้
และไฟได้ไหม้ชายเสื้อที่ห่อซากทารกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
คาดว่าผู้นำชิ้นส่วนซากทารกมาทิ้งคือน่าจะขับขี่รถมาแถวนี้
จากนั้นโยนห่อผ้าที่ห่อซากทารกเข้าไปในป่า
และตอนนั้นคือคุณมันเกิดไฟโหมลุกไหม้ตรงป่าข้างทางพอดี
เหมือนว่าคนที่เอาร่างทารกมาทิ้งคือพยายามจะโยนร่างทารก
ที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าเผาไปในกองไฟ
แล้วก็ทีนี้นะครับโยนเข้าไปไม่ถึงกองไฟ
ทำให้ไฟมันไม่ลุกไหม้ศพทั้งหมดถูกต้องไหม
ทีนี้นะครับก็มีสุนัขจรจัดมาเจอชิ้นส่วนบางส่วนของทารก
ก็เลยลากขาขวาของทารกมาแทะนะครับ
โดยกำลังตำรวจชุดสืบสวนชุดสายตรวจ
จะเดินเท้าหาซากศพทารกที่เหลือทั้งร่างกายท่อนล่าง
แล้วก็ขาข้างซ้ายเพื่อจะได้ทราบว่าทารกนั้นเป็นเพศอะไร
เพศชายหรือหญิงอีกทั้งต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์นิติเวศก่อนนะครับ
ว่าทารกมีอายุเท่าไหร่เพิ่งแรกเกิด
หรือว่ายังมีอายุอยู่ในคันมารดาอยู่
รวมถึงถูกแยกถูกหั่นถูกฆ่าหันศพหรือเปล่า
ถ้าเป็นฆ่าหันศพนี่โหดมากนะคุณนะ
และถ้าถูกหั่นศพ ก็ต้องรู้ว่าทารกเสียชีวิตก่อนถูกหั่น
หรือว่าหันหลังจากเสียชีวิตแล้ว
ก็ต้องสืบสวนสอบสวนตามหมู่บ้านชุมชนพื้นที่ใกล้เคียง
ว่ามีหญิงตั้งคันแล้วคลอดบุตรหายตัวไป

รวมถึงการตรวจสอบตามโรงงานตามแคมป์คนงาน
และตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในพื้นที่
ว่ามีการตั้งคันแล้วคลอดบุตรบุตรยังอยู่หรือไม่
หรือบุตรหายไปไหนแล้วและใครที่น่าสงสัย
ก็จะถูกนำตัวมาสอบสวนนะครับแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าไปยังจุดที่พบซากศพทารก
เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการสืบสวนหาตัวคนที่นำซากศพทารกมาทิ้งไว้
สำหรับสภาพศพที่พบเนี่ยเป็นทารกนะครับ
มีคราบน้ำคล่ำที่ศพ อวัยวะเนี่ยครบแล้วนะคุณนะ
ศีรษะแขนร่างกายขาอะไรเนี่ยครบหมดแล้วนะฮะ
การที่นำศพทารกมาทิ้งนั้นหากตรวจพิสูจน์
หากการตรวจพิสูจน์ของแพทย์ยืนยันว่าเป็นการแยกชิ้นส่วน
ที่เกิดจากการฆ่าหรือหั่นศพ
ก็ต้องมาจากผู้ที่มีความโกรธแค้นกับพ่อแม่ของทารก

หรือพ่อแม่เองที่ต้องการกำจัดทารกทิ้ง
หรืออะไรก็ตามที่ตำรวจจะต้อง

คือตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอการตรวจชนะสูตรจากคุณหมอก่อนว่า
สรุปแล้วทารกเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่จะนำมาทิ้งหรือเปล่าด้วยนะคะ
การหั่นศพหรือว่าเป็นแค่สุนัขเนี่ย
มันมาแทะแล้วมันก็ลากบางชิ้นส่วนไปกินอะไรอย่างนี้

หรือว่ารอยกัดรอยแทะอะไรเนี่ยนะครับ ใช่